จะพาไปดูเรื่องราวแปลกกันหน่อย
เขาบอกว่าสิ่งนี้เป็นที่หมายปองต่อใครต่อใครหลายคน

มีเรื่องราวทั้งแปลกแหวกเอ๊ะ
ชวนงงป้นสงสัยมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
ที่กระบี่ที่มีคนไปเจอก้อนหินก้อนหนึ่ง

พอแบบทุบให้มันแตกออกจากกันด้านในคือเหล็กไหล
มีคนคนหนึ่งเขาไปเจอเหมือนเหล็กไหลอะ

ถ้าพูดถึงเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับเครื่องราง
เหล็กไหลน่าจะเป็นรายชื่อหนึ่งที่ผลุดขึ้นมา

และตอนนี้ผมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เหล็กไหล

เหล็กไหลมีราคาแพงมาก
และวันนี้แน่นอนผมจะพาคุณผู้ชม
มาดูเหล็กไหลที่ทั้งแปลกทั้งใหญ่และหายากครับ
ที่นี่ ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาดูเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่เก่ง

ดีครับบ

เหล็กไหลก็คือโลหะธาตุ อืม
ที่อยู่ของเขาก็คืออยู่ในถ้ำ

แล้วก็มีจิตวิญญาณของฤษีชีภัยเทพพรมเทวดา

อิทธิคุณของท่านก็คือคนโบร่ำโบราณที่เล่าขานกันมา
ก็เป็นเรื่องของคงกระพันแค้วคาด
แต่บุคคลเข้าใจผิดๆสืบ เนื่องกันมาก็คือ เอาไป ครับ อ่า

ธาตุโลหะนี่ก็คือเป็นที่สักการะบูชา

คือเขาเขาย้อยลงมาจากถ้ำเหมือนหินย้อยอย่างนี้เหรอครับ

บางอย่างเราก็ต้องใช้วิธีการใช้พระเวท

ทีนี้ท่านก็ใช้วิธีการเรียกตกมาจากผนังถ้ำที่ตัน
เขาเรียกในกลุ่มของคนที่ ศึกษาเรื่องของเหล็ก

นี่ครับพูดมาพอหอมปากหอมคอแล้ว
พาไปดูเหล็กไหลหน่อยดีกว่าที่อยู่ข้างหลังนี้
อันนี้รูปร่างชัดมากเลยนี่เป็น เกจิอาจารย์ท่านไหน เป็น
เกจิอาจารย์หลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับผม
ขออัญเชิญท่านเป็นรูปลักษณ์ของท่าน
เพราะว่ามีลูกศิษย์ลูกหาที่ให้ความเคารพ
หลวงปู่ปานก็เยอะพอสมควร

ข้างหลังพระพุทธรูปที่เห็นนี้คือหล่อด้วยอะไรบ้างครับ
อย่างองค์แรกหล่อด้วยโลหะธาตุแบบนี้

องค์ที่สอง เป็นเหล็กไหลที่เป็น ครับ

ลักษณะเหมือนสีเหมือนท้องของปลาไหล่

หล่อมาเป็นพระพุทธสิหิงค์สามกษัตริย์นะครับ

ได้เห็นเหล็กไหลแปลกกันไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปดูถ้ำเหล็กไหล
รวมถึงเหล็กไหลที่เขาว่ากันว่า
ทั้งดุทั้งมีเรื่องราวความเชื่อมากมาย
เดี๋ยวไปคุยกับพี่เก่งกันต่อดีกว่าครับ
ว่าที่ถ้ำแห่งนี้มีไว้ทำอะไร
หลักๆจะเป็นที่ประดิษฐานลูกแก้ว

ชั้นบนจะเก็บเกี่ยวกับวัตถุมงคล
ที่เป็นพระเหล็กไหลต่างๆจะอยู่ชั้นบน
นี่ฮะเหล็กไหลที่อยู่ข้างหน้าแบบนี้
มี story ทุกอัน เรามาไล่ทีละอันคุณผู้ชมครับ
อันนี้ครับเหล็กไหลที่มีองค์ครู
เหล็กไหลองค์ครูองค์นี้ก็คือเหล็กไหลที่ลงมาชิ้นแรก
เหล็กไหลชิ้นนี้เป็นเหล็กไหล

คือเหล็กไหลทุกชนิดอยู่ในเหล็กองค์นี้
มาที่องค์นี้เป็นเหล็กไหล
เป็นเหล็กไหลที่ทางพระเด็จพระคุณหลวงพ่อ
ท่านไปฝึกการตัดได้ชิ้นแรก
เป็นเหล็กไหลที่เชิญยากที่สุดก็คือพระยาเหล็กไหลดำ
อุ้ยเห็นชิ้นนี้ครับเหล็กไหลนี้ชิ้นใหญ่มาก
เห็นได้ข่าวว่าเป็นเหล็กไหลที่ดุนี่คืออะไรฮะ
เหล็กไหลถ้ำนี้ดุที่สุด
ใครไปถ้ำนี้ทุกคนคือได้เลือดทุกคน
ตกถ้ำบ้างได้รับบาดเจ็บบ้าง
ในสมัยก่อนเป็นที่รบรับจากศึก

กระดูกอะไรก็ยังมีอยู่พื้นถ้ำ
ก็เลยเป็นถ้ำที่มีสภาพวิญญาณอยู่ที่นี่เยอะ
แล้วก็ถ้ำนี้ก็ค่อนข้างที่จะแรงนิดนึง
แล้วก็ใช้เวลาอยู่หลายปี
ต้องไปสวดมนต์ให้เขาไปยกบุญให้เขา
กว่าจะตัดเหล็กไหลของถ้ำนี้ออกมาได้
นี่ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ได้มาเห็นเหล็กไหล
ที่มีลักษณะและก็รูปร่างที่แปลกมาก

มีเหล็กไหลที่เยอะที่สุดในประเทศไทย
งั้นวันนี้ขอขอบคุณพี่เก่งมากเลยนะครับขอบพระคุณครั บ ครับผมครบผมั ครับ ผม
สำหรับครั้งหน้าจะพาไปแปลกแหวกเอ๊ะที่ไหนอีก
อย่าลืมติดตามนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ